ท่านผู้ชมครับที่อุดรธานีนะฮะอันนี้ก็โหดเกินนะ
ผู้ชายคนนึงก็เมื่อคืนนี้เขาก็ไปดูหมอลำกับเมียอืม
ดูจนแบบซอดแจ้งอ่าดูจนเช้าเช้าดูถึงเช้า
ที่อุดรธานีกลับมาถึงบ้านเนี่ยฝั่งของฝ่ายชายอ้างว่าง่วง
จะนอน เมียก็เมามาก็กวนใจนะกวนใจไม่เลิก ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้าย เอาน้ำมันมาราดเมียแล้วจุดไฟเผาฮะ
ค่ะดูวิธีการแก้ปัญหาค่ะดูนี่ฮะเจ็บหนักนะครับ
ท่านผู้ชมครับอันนี้ฝ่ายภรรยานะฮะคนเจ็บเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปี
ดูผิวหนังตรงนี้นะฮะไฟไหม้เป็นแผลผู้พอง
ตั้งแต่ศีรษะนี่มาคอมาแก้มมาท้ายทอยใบหูฝั่งขวานะฮะ
เป็นหลักเลยนะฮะแผ่นหลังอีกนะถูกสามีชื่อนายเข็มทอง
อายุหกสิบปี ราดน้ำมันสนจุดไฟเผา จนบาดเจ็บ อ่านี่นะฮะ
ขวามือนี่คนก่อเหตุนะฮะในเข็มทองซ้ายมือคือเมียนะครับที่เป็นคนเจ็บนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มานำตัวช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ
ตัวนายเข็มทองก็นี่ฮะ เป็นห่วงเมีย ขึ้นรถกู้ภัยเนี่ย นั่งรถไปส่งเมียที่โรงพยาบาลด้วย อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตะบนหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
นายเข็มทองอ้างว่าอย่างนี้ บอกว่าตัวเขากับ ภรรยาเนี่ยอยู่กินกันมายี่สิบกว่าปี
มีอาชีพคือเก็บของเก่าขายเมื่อคืนนี้เขากับเมียไปดูหมอลำ
แล้วก็ซื้อเหล้าขาวเนี่ยดื่มไปด้วยก็จนสว่างนั่นแหละ
แล้วก็เก็บขวดเปล่ากลับบ้านเพื่อจะเอาไปขายแล้วก็ดื่มเหล้าต่อกับภรรยา
จากนั้นลูกชายบ้านเช่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา บอกขอให้ช่วยช่วยเปลี่ยนล้อยางให้หน่อย
เขาก็ช่วยเปลี่ยนล้อยางซ่อมล้อยางรถจักรยานยนต์ให้กับลูกชายเจ้าของบ้านเช่า
ซ่อมเสร็จเขาก็เหนื่อยแล้วก็เมาด้วยอยากนอนแล้ว
แต่เมียก็เอะอะโวยวายเสียงดังกวนใจเขาเขาก็นอนไม่หลับ
เลยบอกเมียบอกให้ไปที่อื่นไปเขาจะนอนแต่เมียกลับถือมีดมาไล่ฟันเขา
อันนี้ในเข็มทองเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ พอเขาแย่งมีดมาได้เขาก็ กะว่าจะไปฟันกระมงกระมังเพื่อขู่เมีย
แล้วก็ขู่เมียว่าถ้าไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยวจะเผานะเมียไม่กลัวแถมยังท้าว่ากล้าทำเหรอ
ก็คือเมาอะเนาะ ด้วยความเมาแล้วโมโหเขาก็ไปหยิบกระป๋องใส่น้ำมันสนมา
เทราดศีรษะภรรยา แล้วจุดไฟเผาทันที โอ้โห
โอ้ ผมนอนอยู่
ใครมากวนครับ แฟน ก็บอกว่าบ่ให้หนีกับว่าหนี กินน้ำกัน หมดขึ้น กินเหล้านำกันบ่ กินนำกันเมื่อคืน นี่ก็ง่วงนอนต้องการพักผ่อน เพราะว่า ต้องการพักผ่อนใน เออเออ อยากนอนว่าไงอยากนอนเออ ง่วงนอน นอนอยู่หลังบ้าน
เขาก็อยู่หน้าบ้าน เขานำมากวน เออเขามากวน อ่า ดิวโอ้โหไฟแช็กน้ำมันนะฮะ ลุงเข็มทองนะ ยันวางนะลุงแกเนี่ย
ยันหว่างแล้วก็แหม่ แต่มันใช่เรื่องไหมล่ะ
มันไม่ได้อะค่ะคือถ้าเมากันขนาดนี้มันโอ้
ทุกผู้ชมครับนี่เสื้อพงเสื้อผ้าของเมียนะฮะ
เป็นเศษเลยนะคะนั่นน่ะไหม้หมดเลยอะ
ผู้ใหญ่บ้านดอนหันนะฮะผู้ใหญ่มณิดานะครับ
วันนี้ก็พาทีมข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละฮะ
จะอยู่นี่เป็นบ้านพื้นที่หลังเล้าไก่นะฮะ
อยู่ติดกับห้องน้ำเป็นพวกกองขวดน้ำเปล่าที่สองสามีภรรยาเนี่ย

เขาจะไปไล่เก็บขวดมาเพื่อไว้ขาย
มันมีกระป๋องน้ำมันสนด้วยมีไฟแชคด้วยมีเศษเสื้อสีส้มที่ถูกไฟไหม้อยู่ด้วยที่กองอยู่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคือทางญาติญาติพี่น้องเขาบอกสอง
ผัวเมียคู่เนี้ยเขาทะเลาะกันบ่อยอ่า
เหล้าด้วยกันบ่อยนะเมาแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
แล้วจบลงด้วยการทะเลาะกันทุกที พอส่างเมาหายเมาก็มาดีกันทุกที
แต่เมื่อเช้านี่หนักเลยถึงขั้นจุดไฟเผากันเลย
แบบเอื่อยๆของเพิ่นปกติของครอบครัวกินทุกมื้อจ้ะ
มาระงับเหตุดูบ่ครับ อันบ่ค่ะ
แต่ว่าได้รับแจ้ง จ้ะบางทีเพิ่นเมาไปจั่งซี้เพิ่นก็
กับข้างบ้านแต่ก่อนข้างบ้านเพิ่นอยู่นี่ก็ไปแจ้ง
แน่ว่าอันนั้นอันนี้หายแบบล่วงเกินกันแน่สิ
เอาของกันหยิบของบ่ขออนุญาตจั่งซี้นะจ้ะ
พี่สาวของลุงเข็มทองนะฮะชื่อป้าละอองนะ
อายุเจ็ดสิบสองแล้วแกก็ตาบอดนะฮะนี่ป้าละออง
ก็ชอบดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดังเมาแล้วทะเลาะกัน นะ

แต่ปีสี่สี่พุ่นน่ะ บ่ได้มันเฮ็ดหมันมันได้แต่ ได้ลูกจักคน ห้องว่ามีเสียงห้องว่าถือไฟใหม่ห้องมี ห้องว่าจังได ได้ยินอยู่ โอ้ย อันมึงเฮ็ดกูหยังปานนี้บ่เข้มาซั่น
สามคนเออน่ะมันบัดมาเอ้ยสาธุเทวดาเพิ่นก็สิได้ยินเบิ่งอยู่ดอก
ครับ ด่ายายสารพัดสารเพ อืม เมาแล้วปากไล่ติ
ห่วยว่ามันสิได้รางวัลชนะเลิศพุ่นแหละคันมันส่งเข้าประกวดประเภทนี้อันอีหลี
ตอนนี้ต้องรอคนเจ็บก็คือเมียของแกเนี่ยอาการดีขึ้นก่อน
จะให้คนเจ็บมาสอบปากคำอีกครั้ง แล้วค่อยว่ากันเรื่องการแจ้งข้อหาดำเนินคดีครับ